เลี้ยงไส้เดือนขายแล้วสร้างรายได้ได้ดีอีกด้วยนะคะ
ติดตามในช่วงเกษตรทำเงิน เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้

ชวนชาวตลอดข่าวลงพื้นที่มายังบ้านโนนสำราญ
ตำบลย่าปล่องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
เขาบอกว่าที่แห่งนี้เนี่ยนะมีธุรกิจใต้ดิน
ซึ่งธุรกิจใต้ดินที่ว่าคือการขุดไส้เดือนมาแปรรูปส่งขายต่างประเทศ

รับซื้อขายไส้เดือนนั่นเองครับ
วันนี้เกษตรทำเงินพาคุณผู้ชมมาพับกบ
พบกับคุณพี่สมศักดิ์ศรีดาทอง
หนึ่งในเกษตรกรที่รับซื้อขายไส้เดือน
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาน่ะเริ่มทำธุรกิจมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแล้ว
โดยรับซื้อไส้เดือนจากชาวบ้านแบบไม่อั้น
ไซส์ที่ได้รับซื้อจะเป็นไส้เดือนใหญ่ขนาดลำตัวเท่านิ้วก้อยขึ้นไป
ในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาท
แล้วแต่ช่วงจังหวะราคาขึ้นลงนะครับ
เพื่อนำไปส่งขายต่อให้กับโรงงานแปรรูปนั่นเอง
ปกติแล้วเนี่ยพี่สมศักดิ์รับซื้อไส้เดือนเยอะไหมครับ ก็ต่ำก็ร้อยโลขึ้นร้อยโลขึ้นครับเพราะตลาดสูงครับมีคนรับซื้อในจังหวัดศรีสะเกษ
พอได้มาแล้วนำไปทำอะไรต่อครับ
จะแปรรูปครับ หลังจากนำไส้เดือนไปตากแห้งก็จะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทเลยนะครับ
หลายคนแอบถามมาว่าราคาสูงแบบนี้พี่ครับส่งไปขายที่ไหนอะครับ
คำตอบก็คือประเทศจีนนั่นเองครับ
คุณจรรย์คนดีเกษตรกรทำนานและทำสวนปลูกหอมแดงเล่าว่า
ตนเองอยากมีรายได้เสริมและทราบข่าวมาว่ามีการรับซื้อไส้เดือน
จึงได้พาครอบครัวออกล่าไส้เดือนใส่ถุงกระสอบเพื่อนำไปขาย
สำหรับเวลาที่เหมาะในการจับไส้เดือนมากที่สุดคือช่วงเวลาประมาณตีสามถึงตีสี่
เนื่องจากจะมีอากาศเย็นครับ
ซึ่งไส้เดือนจะชอบอากาศแบบนี้แล้วออกมาจากรูมารับลมตามคันนา
จึงทำให้จับได้ง่ายด้วยมือเปล่า
ในแต่ละวันสามารถจับได้วันละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม
สามารถสร้างรายได้ต่อวันได้สูงถึงวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
หรือ สามหมื่น บาทถึง หกหมื่น บาทเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
สวัสดีครับทุกคน